พูดถึงขั้นตอนช่วงที่รอถึงวันที่พร้อมที่สุด
ไม่มีวันไหนที่จะพร้อมเท่าวันนี้อีกแล้ว
ที่ผู้บัญชาการได้พูดเอาไว้นะครับ

ก็จะมีการเร่งระบายน้ำออกจากถ้ำ
และทีนี้น้ำที่เร่งระบายออกมาเนี่ย
มันบางส่วนนะมันลงไปสู่พื้นที่การเกษตรของชาวบ้าน

นายกรัฐมนตรีก็เป็นห่วงเรื่องนี้นะคะ

และสร้างความเข้าใจกับเกษตรกร

และพร้อมที่จะจ่ายเงินเยียวยา
และแจกเมล็ดพันธุ์ข้าวด้วย

ศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี

นายกรัฐมนตรีกำชับให้ทุกหน่วยงาน

ลงไปติดตามปัญหาและสร้างความเข้าใจ
กับเกษตรกรที่เสียสละพื้นที่ของตัวเอง
เป็นพื้นที่รับน้ำจากถ้ำหลวง

ของผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างเต็มที่

บอกว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มอบหมาย
ให้เกษตรจังหวัดเชียงรายและเกษตรอำเภอแม่สาย

พบว่ามีสามตำบลในอำเภอแม่สาย

ตำบลศรีชุมพล ตำบลโป่งผา และตำบลบ้านได้
รวมทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ไร่
เกษตรกรประมาณหนึ่งร้อยราย
คิดเป็นร้อยละแปดของพื้นที่การเกษตร

อัตราการช่วยเหลือตามระเบียบทางราชการ
ข้าวอัตราไร่ละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม บาท
พืชไร่อัตราไร่ละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาท
พืชสวนและอื่นอัตราไร่ละ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
โดยระหว่างนี้เกษตรกรสามารถไปแจ้งความเสียหายได้
และคณะกรรมการก็จะเข้าไปตรวจสอบความเสียหายระดับหมู่บ้าน
จะลงพื้นที่ไปเลยไปตรวจสอบเป็นรายแปลงทุกแปลง
คาดว่าภายในเดือนนี้จะได้ข้อสรุปสำหรับการช่วยเหลือทั้งหมดนะคะ
นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีย้ำเพิ่มเติม
บอกว่าให้จังหวัดเชียงรายพิจารณาให้ความช่วยเหลือ
ตามหลักเกณฑ์ของการประกาศพื้นที่ภัยพิบัติ
หากไม่เพียงพอให้กระทรวงเกษตรและสหกร
สนับสนุนงบประมาณช่วยเหลือผู้ประสบภัยตามระเบียบที่มีอยู่
โดยจะมีการโอนเงินผ่านบัญชีของเกษตรกรโดยตรงเลย
อกจากนี้จะมีการสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ข้าว

และให้คำแนะนำเกี่ยวกับเทคโนโลยีการปลูกข้าวที่เหมาะสม
หลังจากที่น้ำลดลงแล้ว
นายกรัฐมนตรีขอบคุณนะคะ
ขอบคุณสำหรับเกษตรกรทั้งหมดเลย
เสียสละประโยชน์ของตนเอง
และปราบปลื้มใจที่ทราบว่าทุกคนยินดี
ให้พื้นที่การเกษตรของตัวเองเป็นพื้นที่รับน้ำ
เพียงให้สามารถช่วยเหลือทั้งสิบสามคนให้ได้ค่ะ